คุณผู้ชมคะคือต้องบอกว่าที่เราคุยเรื่องวัคซีนกันทุกวันทุกวันเนี่ย
เพราะว่าหลายคนก็ต้องยอมรับแหละว่ายังไม่ค่อยมั่นใจ
มันปลอดภัยจริงหรือเปล่ามีหลายเคสที่ครอบครัวยังคล่องใจอยู่
ที่เขาเสียชีวิตหลังได้รับวัคซีนเนี่ยทางโรงพยาบาลบอกแหละว่า
ไม่ได้เป็นผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนแต่เขาไม่แน่ใจ
หนึ่งในนั้นนะคะเป็นครอบครัวที่เป็นชายวัยห้าสิบเอ็ดปี
คือครอบครัวบอกว่าขอส่งพิสูจน์ชนะสูตรอีกรอบได้ไหม
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตบอกว่าผู้ชายคนนี้
ไปรับวัคซีนมาสองวันหลังจากนั้นมีอาการแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอก
แล้วก็เสียชีวิตโดยแพทย์ระบุความเห็นว่ากล้ามเนื้อหัวใจ
มีปัญหาจนทำให้เขาเสียชีวิต เข็มแรก รับเข็มแรกนะเข็มแรก
แต่ครอบครัวบอกว่าไม่เคยมีประวัติเรื่องโรคหัวใจ
ไม่เคยมีประวัติภาวะหัวใจล้มเหลวอะไรใดทั้งสิ้น
แล้วอยู่มันเกิดได้ยังไงมันเป็นเพราะวัคซีนหรือเปล่า
เขาก็เลยอยากที่จะแน่ใจในเรื่องนี้แล้วก็มั่นใจในเรื่องนี้นะคะ
ครับ ผู้เสียชีวิตก็คือนายสมชายม่วงวังอายุห้าสิบเอ็ดปีนะคะ
เนี่ยค่ะญาติญาติก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางพัง
อำเภอบักเกร็ดจังหวัดนนทบุรีตั้งแต่คืนวันที่ห้าพฤษภาคมแล้ว
อย่างที่บอกว่าคุณหมอระบุสาเหตุการเสียชีวิตของนายสมชายว่า
กล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลัน สมาชิกในครอบครัวทุกคนพอได้ยินแบบนี้
สายหัวกันหมดเลยบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง
ในเมื่อนายสมชายไม่เคยมีโรคประจำตัวหรืออาการอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจเลย
นายสมชายคนนี้เขาเป็นพนักงานขับรถเอ็กซาเรย์นะคะ
ก็ถือว่ามีความเสี่ยงอะเนาะก็บริษัทเนี่ยให้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า
เขาไปรับมาก่อนเข็มแรกผ่านไปไม่ถึงสองวันเจ็บหน้าอก
แล้วก็เสียชีวิตระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
เรื่องนี้ลูกชายเขาเป็นคนเล่าให้เราฟังนะคะนายสถามรว่องวังบอกว่า
พอพ่อฉีดวัคซีนเสร็จเนี่ยนะกลับมาบ้านพ่อก็บ่นให้ฟัง
บอกอุ้ยเนี่ยพ่อแน่นหน้าอกแล้วก็มันเจ็บอะนอนระบมทั้งคืนเลย
เช้าอีกวันพ่อออกไปตกปลาอาการหนักเลยค่ะ
ต้องไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนให้ส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตระหว่างทาง
ลูกชายยืนยันบอกว่าพ่อผมไม่เคยมีประวัติโรคหัวใจ
และไม่มีโรคประจำตัวแน่นอนลูกชายยืนยันแบบนี้
เขาไปยื่นหนังสือต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีเลยนะคะ
อยากจะให้ผ่าพิสูจนศพพ่ออีกครั้งหนึ่งเพื่อความกระจ่าง
ค่ำเมื่อวานนี้ค่ะทางสาธารณสุขจังหวัดปฐุมธานีก็เลย
เคลื่อนย้ายศพของนายสมชายมาที่วัดบางพัง
แล้วก็รับไปหลังจากประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมได้สองคืนเนี่ยนะคะ
ส่งไปที่โรงพยาบาลรามาธิบดีผ่าพิสูจน์อีกครั้ง

และคือจะบอกว่าเคสของนายสมชายมันไม่ใช่แค่เคสแรก
จริงก่อนหน้านี้มีประมาณ สี่ถึงห้า เคสค่ะ
ที่มีลักษณะคล้ายกันแบบนี้ที่ญาติเนี่ย
เขาไม่เชื่อว่าจะเสียชีวิตจากสาเหตุอื่น

วันนี้นายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
กระทรวงสาธารณสุขก็เลยออกมาพูดเรื่องนี้นะคะว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยสี่ห้ารายที่เป็นเคสใกล้กันแบบนี้
พอตรวจสอบแล้วสาเหตุการเสียชีวิตมันไม่เกี่ยวกับวัคซีนจริง
มันเป็นเหตุบังเอิญจากโรคอื่น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมีการชนะสูตรให้ชัด

ที่ผ่านมาที่เสียชีวิตเนี่ยมีอยู่ สี่ห้า ราย
ซึ่งทุกรายตอนนี้พิสูจน์แล้วว่าไม่เกี่ยวกับวัคซีนนะครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์เดี๋ยวจะใช้คำผิด
การเสียชีวิตทุกรายจะต้องมีกรรมการตรวจสอบ
มีข้อมูลทั้งหมดก่อนจะบอกว่าเป็นจากวัคซีนหรือเปล่า

ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีรายใดที่พิสูจน์เลยนะครับ

เป็นการเหตุบังเอิญจากโรคอื่น
อย่างเช่นบางรายเส้นเลือดในสมองแตก
บางรายเป็นโรคหัวใจของเดิมของเขาเอง

ตอนนี้ศพถูกนำจากโรงพยาบาลรามา

เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องรอผล
ซึ่งลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า

ก็จะทราบรายละเอียดลูกชายบอกว่า
ถ้าผลออกมาว่าพ่อเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน

แต่ที่แน่คือจะไม่เอาเรื่องกับหน่วยงาน
ที่ฉีดวัคซีนรวมถึงไม่ได้เอาเรื่อง

ออกมาพูดอะไรหน่อยออกมาทำอะไรบ้าง

ถ้าสมมุติว่าผลชนะสูตรรอบนี้ออกมาว่า

เป็นภาวะเฉียบพลันหรือเป็นภาวะอะไร

เขาก็บอกว่าก็จะเดินหน้าพิสูจน์ต่อไป

เข้ามาช่วยแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยืนยันว่า

คือเรื่องของการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ย

หลักเกณฑ์แนวทางการจ่าย

กรณีประชาชนที่เกิดความเสียหาย
จากการรับวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า

จะได้ไม่เกินสี่แสนนะครับ

ได้ไม่เกินสองแสนสี่หมื่นบาท

นี่นะฮะนี่เป็นหลักเกณฑ์ที่สปสชออกเอาไว้นะฮะ
แต่ว่าเรื่องของผู้ที่เสียชีวิตณขณะนี้เนี่ย

ดูตัวเลขเรื่องของโควิดสิบเก้าวันนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ

อยู่ที่เลข สองพันสี่สิบสี่ รายนะคะ

ส่วนติดเชื้อจากต่างประเทศแค่สี่รายนะคะ

เพราะเรามีจำนวนผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วเนี่ย

รักษาหายแล้ว สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายนะคะ
ตอนนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อโควิด๑๙
สะสมใน เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบห้า ราย

วันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ราย
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจสามร้อยหกสิบเจ็ดรายค่ะ

ว่าแต่ละวันมีการฉีดวัคซีนเพิ่มไปเท่าไหร่

มี สามหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเก้า ราย

ตั้งแต่เริ่มมีการฉีดวัคซีนมา
กุมภาพันธ์ถึงหกพฤษภาคม

และครบสองเข็มแล้วเนี่ย

ทั้งหมดคนที่ได้รับวัคซีน หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นกว่ารายนะคะ
ที่ได้ไปแล้วนะคะส่วนสถิติผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตก็อย่างที่บอกว่า
เราจะทำกราฟแบบนี้ให้ดูทุกวันเพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นตัวเลขนะคะ
แล้วก็เส้นกราฟด้วยว่ามันยังสูงอยู่เนี่ยค่ะ
ตัวเลขกราฟมันยังพุ่งขึ้นทุกวันเพราะมันยังอยู่ที่เลขสองพันทุกวันเลยนะคะ
นี่เราทำให้ดูตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนจนถึง หก พฤษภาคม
ตัวเลขผู้เสียชีวิตก็มีลดลงบ้างเหมือนกันแต่ก็ถือว่ายังไม่น่าพอใจ
เพราะว่าเป็นเลขสองหลักวันนี้ในยี่สิบเจ็ดศพก็ยังถือว่าสูงอยู่ดีนะคะ
ครับ นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคค่ะ
ก็พูดถึงเรื่องสถานการณ์ผู้ติดเชื้อเอาเฉพาะในกรุงเทพมหานครนะคะ
สูงที่สุดเหมือนเดิมทุกวันเลย วันนี้เนี่ยเฉพาะในกรุงเทพคือ แปดร้อยหกสิบเก้า รายค่ะ
สาเหตุการติดเชื้อก็มาจากการสัมผัสกันในชุมชนและครอบครัวนะคะ
อันนี้เป็นตัวเลขเฉพาะในกรุงเทพมหานครอย่างเดียวจะเห็นว่าตัวเลขค่อนข้างสูง
อยู่ที่หลักร้อยปลายปลายจนเกือบจะถึงพันนะคะ จำนวนผู้เสียชีวิตวันนี้ ยี่สิบเจ็ด รายเนี่ย
เป็นผู้เสียชีวิตในกรุงเทพมหานครถึงสิบแปดคนนะคะ ครับ
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตสะสมในกรุงเทพมหานครเนี่ยสองร้อยขออภัยหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนแล้วค่ะ
และถ้ารวมผู้เสียชีวิตทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามรายนะคะ
มันเกินห้าร้อยรายทุกวันตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม
ซึ่งแนวโน้มเขาบอกว่ามันจะยังสูงขึ้นอยู่ครับอืม